ผมถามถึงว่าข่าวแซ่บนั้นมีนี้มีไหม
ผมบอกเลยว่ามีทุกข่าวขอให้ติดตามกันยาวไป
เริ่มกันที่ข่าวนี้ก่อนใครติดตามคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอยู่
โดยเฉพาะสุภาพสตรีขยับเข้ามาใกล้นิดก็ได้เดี๋ยวผมมีคำถาม
คุณผู้ชมครับเกือบสองเดือนแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปิดคดี
มีภาพนี้หลุดออกมา มีภาพนี้หลุดออกมาครับคุณผู้ชมฮะ
เอาเอาภาพรวมก่อนมิ้นว่าไงเหมือนไหมคล้ายไหมใช่ไหม
คือถ้าดูชุดก็คือใช่ค่ะเพราะว่านี่คือชุดคุณแตงโม
ชาวเน็ตครับเขาแชร์รูปนี้ภาพนี้กันที่ดูคล้ายคุณแตงโมยืนอยู่บนเรือ
โดยชุดคล้ายกันนี้ครับมีกระโปรงสีขาวผูกอยู่ที่เอวเหมือนกัน
มีความยาวของผมก็ไล่เลี่ยกันผมของของคุณแตงโมนะนะ
แล้วก็ด้านหน้ามีผู้ชายยืนอยู่คนหนึ่งซึ่งเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ว่าใช่คุณแตงโมหรือเปล่านี่ครับคุณผู้ชมครับเปรียบเทียบ
ซ้ายมือเราเห็นหน้าชัดส่วนข้างหลังเนี่ยรูปเพิ่งหลุดมาวันนี้
ก็มีคนบอกว่าแคปทันแค่นี้คุณเป็นใครไม่รู้
แต่มีรูปเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ถ้าไม่ใช่คนบนเรือ
ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจหรือยังเอ่ยหมายถึงถามคนนี้นะ
หรือนำเข้าข้อมูลเท็จต้องแจ้งทนายเดชาแล้วปะคะเนี่ย
นี่คือที่เขาโพสต์กัน ต้องการให้ตรวจสอบว่าภาพดังกล่าวนี้
เป็นภาพจริงหรือไม่หากจริงมาจากมือถือของใคร
หากยังไม่ได้ตรวจสอบควรมีการตรวจสอบเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะอาจจะพบพยาหลักฐานสำคัญเพิ่มเติมหากไม่ใช่ภาพจริงล่ะ
คนทำทำเพื่อจุดประสงค์อะไรมีความเกี่ยวข้องอะไร
ในคดีนี้หรือไม่ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับลายจุดที่กระโปรง
สีขาวดูลายจุดที่กระโปรงสีขาวขนาดไม่เท่ากับภาพถ่าย
ของคุณแตงโมก่อนหน้านี้รวมทั้ง
ไม่น่าจะใส่เอาล่ะอันนี้แหละที่ผมต้องขออนุญาต
ขออภัยที่จะถามด้วย
คือมันเห็นครับคุณผู้ชมฮะถ้าภาพไม่เบอร์จะเห็น
เป็นผ้าอนามัยแบบบางแล้วแบบมีปีกด้วยนะ
ขอขอความเห็นหน่อย
ถ้าเป็นชุดที่คุณแตงโมใส่เนี่ย
ซึ่งเราเข้าใจกันแล้วว่ามันเป็นคล้าย
ชุดว่ายน้ำไม่ใช่บอดี้สูตรแบบมีแป๊กใช่ไหมมิ้น

เป็นผู้หญิงคุณจะใส่ผ้าอนามัยแบบมีปีกกับชุดแบบนี้ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงไม่กล้าใส่เพราะมันจะเห็นไงคะ

มันจะเห็นว่าเราใส่ผ้าอนามัยค่ะ

ทีมข่าวไปสอบถามทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคุณแม่คุณแตงโมบอกกับทีมข่าวว่า

แล้วก็เข้าไปตรวจสอบซึ่งก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าใช่คุณแตงโมหรือไม่
เพราะสมัยนี้ทนายเดชาบอกว่าเทคโนโลยีการตัดต่อมันก้าวไกลซะละเกิน
แล้วการที่จะยืนยันได้ว่าเป็นภาพจริงหรือไม่
ต้องส่งไปให้ตำรวจและกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่ามีการตัดต่อหรือแต่งภาพหรือไม่
ผู้สื่อข่าวถามว่าทนายแล้วภาพที่หลุดออกมาช่วงใกล้ปิดคดีเนี่ย
มันจะส่งผลต่อรูปคดีไหมทนายเดชาตอบบอกว่าเท่าที่ดูแล้ว
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นว่า
สิ่งที่คนบนเรือยืนยันว่ามีการนั่งปัสสาวะท้ายเรือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
เขาอาจจะสื่อบอกว่านี่ไงคุณแตงโมไม่เรียบร้อย
นี่ผมเทียบเคียงกับสิ่งที่ทนายเดชาให้สัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
และอาจจะต้องการให้เห็นว่าสิ่งที่คนบนเรือพูดอะมันจริงไง
นี้ยิ่งออกมาในช่วงที่ใกล้จะปิดคดีแล้วแบบนี้ด้วย โดย อืม
โดยทางกฎหมายแล้วมันจะมีผลต่อรูปคดียังไงบ้างไหมครับทนายเดชา
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาจะพยายามเผยแพร่ออกมา
เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่คนมาเรียยืนยันนะครับ
ว่ามีการนั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
ไม่ใช่เรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเพราะสามารถที่จะแหวก
แล้วก็สามารถปัสสาวะได้เท่าที่ดูนะน่าจะมีประเด็นเดียว
แค่นั้นครับแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมของแตงโม
อาจจะไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดูขนาดแต่งกายอะไร
ขนาดยังแต่งกายไม่เรียบร้อยนะมีแผ่นแคฟรี
รอดออกมาจากกางเกงชั้นในหรือชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นการที่จะไปนั่งยองฉี่ก็น่าจะเป็นไปได้

นักข่าวถามต่อถามว่าภาพพวกนี้น่าจะไม่ใช่ส่วนสำคัญที่จะใช้พิสูจน์ความจริง
แต่คาดว่าน่าจะอยู่ในสำนวนแล้วยืนยันว่าคงไม่มีผลต่อรูปคดี
เพราะพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนใกล้เสร็จแล้ว
มีการสรุปว่าเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนเรื่องการแต่งกายน่าจะไม่ใช่ประเด็นหลัก
เพราะขณะนี้มีหลักฐานอื่นค่อนข้างพร้อม
อ้าวแล้วคุณแม่พนิดาว่ายังไงล่ะ
คุณแม่ของคุณแตงโมนะครับไม่เชื่อว่าภาพที่แชร์กันจะเป็นภาพของน้องแตงโม
เพราะจากภาพหลังและแขนดูล่ำไป
ดูล่ำไปข้อศอกก็ดำนะ

คิดว่าเป็นภาพที่ถ่ายเรียนแบบหรือเมคขึ้นมา

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะแจ้งความให้ติดคุกเลยนะ

แต่คุณแม่อยากรู้เท่านั้นว่าทำเพื่ออะไร คนที่ทำเนี่ย
มันต้องการอะไรถามที่ต้องการเงินเท่าไหร่ อืม
อย่าทำค่าพวกนี้ออกมามันมันหมายความถึงคนที่จะทำเนี่ยมันเลิกครับ
คุณแม่ถามเลยกี่บาทกี่บาทถึงจะหยุด คุณแม่บอกพร้อมจ่าย
รวมถึงไอ้คนที่โพสต์ภาพศพของน้องแตงโมด้วยก็ขอให้หยุด
พร้อมบอกด้วยว่าภาพที่หลุดมาทั้งหมดนี้ไม่มีผลต่อรูปคดีของคุณแตงโม
เพราะทุกภาพตำรวจและแม่เนี่ยเห็นหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากหลายคนบอกว่าไม่ใช่ อืม
เพราะหลายคนพูดว่าจำได้ว่าชุดคุณแตงโมไม่มีเชือกผูกด้านหลัง
เขาบอกแบบนี้เลยบอกไม่ได้มีเชือกผูกด้านหลังไม่ใช่เหรอชุดว่ายน้ำคุณแตงโมอะ
ครับแล้วทุกคนก็พูดเหมือนที่คุณแม่พูดเลยค่ะว่าโอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดเลยนะเนี่ย
หลังก็ล่ำเชียวทุกคนคือปักใจเชื่อว่าไม่ใช่
น่าจะเป็นภาพถ่ายเรียนแบบแต่ทีนี้คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ก่อน
เพราะวันนี้ค่ะคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหนึ่งในห้าคนบนเรือ
มารายงานตัวครั้งที่สองนะคะซึ่งถ้าจำกันได้คุณแซนเนี่ย
โดนแจ้งข้อกล่าวหาคือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ
วันนี้คุณแซนมาที่สพเมืองนนทบุรีบ่ายโมงตรง ครับ
รายงานตัวตามข้อกำหนดเงื่อนไขการประกันตัวครั้งที่สอง
ก็มีการทักทายนักข่าวปกติก็เข้าไปพบกับตำรวจประมาณสักสิบนาที
คุณแซนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้ก่อนเลยว่า
คุณแซนเห็นภาพหรือยังภาพเนี่ยที่เขาบอกกันว่าเป็นภาพด้านหลัง
น่าจะเป็นคุณตังโมเนี่ยคุณแซนว่าใช่คุณตังโมไหม
คุณแซนตอบว่าใช่แซนถ่ายเอง
แซนเป็นคนถ่าย ค่ะ เป็นคนถ่าย ตอนนั้นทำไมถึงถ่ายรูปนี้ไว้ อะก็เห็นสวยดีก็เลยถ่ายใช่ค่ะ เรายังคงยืนยันไหมคะสำหรับชุดที่ใส่ตอนนี้ชาวเน็ตเห็นโฟกัสเอ๊ะมันจะฉี่ได้ไหมท้ายเรือ ต้องถามคนที่เขาบอกว่าฉี่ไม่ได้ดีกว่าเนาะ ยืนยันคำ แต่เรายังคงยืนยันว่า
เดิมทุกอย่างค่ะ ชุดนี้ใคร เออฉันส่งให้มีส่งให้ตำรวจแล้วก็มีส่งให้เพื่อนบางคน ค่ะ ไม่ค่ะก็ ติดใจเรื่องอะไรคะ แต่เราก็ไม่ได้ติดใจที่ภาพนี้
เอาถ้างั้นจบเลยนะถ้าแซนบอกแซนถ่ายเอง
คุณแซนบอกคุณแซนเป็นคนถ่ายเนี่ยแต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมยังคงส่งมาใน
ในเฟซบุ๊กไลฟ์เยอะมากเลยว่าชุดแตงโมไม่มีสายผูกข้างหลัง
บางคนก็บอกดูสถานที่ก่อนมันใช่ท่าเรือหรือเปล่าหรือมันคือที่ไหนอย่างไร
อะ มีอีกหนึ่งกรณีค่ะคือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมไปแจ้งความที่กองปราบราม
บอกว่าคุณแซนเนี่ยเบิกความเท็จและมีการยื่นพยานหลักฐาน
ทำให้การแถลงปิดคดีต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ถามคุณแซนว่ากังวลไหมในเรื่องนี้

คุณแซนตอบว่าไม่กังวลค่ะแค่เบื่อ
ตอนนี้ค่ะมีการเลื่อนปิดคดีไปจนถึงยี่สิบสอง

เรากังวลใจในเรื่องนี้ไหมไม่กังวล
ไม่กังวลค่ะแต่เบื่อ

แต่อยากทราบว่าเพื่ออะไรคะว่างเหรอคะ
เพราะในเมื่อให้การตามจริงทุกอย่างแล้วก็

ทำให้ทุกคนบนเรือต้องลำบากอย่างนี้ต่อไป
อยากฝากอะไรไปถึงพี่เขาไหมคะ

จากที่ช่วงแรกคุณแซนไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เนาะ
ช่วงหลังเนี่ยเธอยินยอมพร้อมใจให้นักข่าวสัมภาษณ์นะ
มารายงานตัวครั้งก่อนกับครั้งนี้สัมภาษณ์แซ่บนะ

บอกด้วยนะคะทุกวันนี้ยังมีคนส่งข้อความมาด่าอยู่เลย
ในอินบล็อกอะด่าทั้งวี่ทั้งวันเธอบอกฝากบอกอันนี้เธอพูดนะ
ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าฝากบอกว่าให้หยุดเถอะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าคุณจะฟ้องกลับไหม

เขาว่าไง คุณแซนบอกว่าไม่ฟ้องค่ะ ครับไม่ฟ้องเพราะว่า
คนเหล่านี้อาจจะได้รับข้อมูลจากสื่อมาด้านเดียว
ซึ่งตัวเธอเองเธอบอกเธอไม่ได้โกรธอะไร
แต่คำด่าที่ส่งมาบางข้อความมันก็รุนแรงจนไม่สามารถพูดออกสื่อได้

ไม่ว่าจะยังไงความจริงมันก็คือความจริง
ถ้าคุณยังไม่รู้ความจริงแล้วมานั่งด่ากันขนาดนี้เนี่ย

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
กำหนดการครั้งต่อไปในการรายงานตัวของคุณแซน
ก็คือ ยี่สิบหก เมษายน บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
คุณแซนพูดมายืนยันเองพูดออกไมค์ด้วย
บอกว่ารูปนั้นคุณแซนถ่ายเอง
ถ้าวันหนึ่งสมมุติไม่รู้ไม่รู้มันจะเป็นวันมีวันนั้นหรือเปล่า
ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาอันนี้จะแย่เลยนะ
จะมัดตัวเลยนะ นะฮะ ไปดูเรื่องของที่เขาจะแถลงปิดคดีคุณแตงโมเนี่ย ไม่รู้เลยจริงๆ
ผู้เกี่ยวข้องผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ในเหตุการณ์
อย่างกลุ่มแรกที่ไปพบศพคุณแตงโม
อย่างคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะ
พี่ไทยบอกว่าก็เชื่อล่ะว่าเร็วนี้ตำรวจจะหาคำตอบ
ไขข้อข้องใจทั้งหมดที่ที่ทุกคนประชาชนทั่วไปชาวเน็ตสงสัยได้
ตัวคุณไทยบอกว่าโล่งอกนะครับ
คดีที่ยืดเยอะมาสองเดือนจะสิ้นสุดแล้วนะ
ส่วนข่าวดราม่าก่อนหน้านี้คุณไทยนะครับ
ที่เคยออกมาบอกว่าเห็นฟันของคุณแตงโมหัก
แล้วก็จนคุณหญิงหมอพรทิพย์ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ใช่
ประเด็นนี้ก็มีการโทรคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
คุณไทยบอกไม่ได้น้อยหรอกนะฮะที่ทัวร์ลงตอนนั้นน่ะ
เพียงแต่เขาก็พูดในแบบที่เขาเห็น
เพื่อให้สังคมได้ช่วยกันตรวจสอบถ้าไม่ใช่ก็จบนะ
คิดซะว่าได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วพี่ไทยว่างั้น
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมีคนสัมผัสถึงวิญญาณของคุณแตงโม
ก็มักจะบอกว่าคุณตังโมเขาสบายใจนะ
ที่เห็นคนรักเธอมากขนาดนี้แต่สำหรับ
พี่ไทยบอกว่าไม่ได้ฝันถึงคุณตังโมมาแล้วสักพักหนึ่งนะ
อย่างที่เคยพูดเอาไว้เนี่ยจะมีการแห่ศพน่ะ

ก็คือพี่ไทยบอกว่าต้องรอขออนุญาตคุณแม่ก่อน

ซื้อโรงศพไว้ให้คุณแตงโมแล้วไปมา
แล้วจะคุยเรื่องนี้กันอีกทีครับ ผมมาโล่งมาตั้งนานแล้ว ผมมาโล่งมาตั้งนานแล้วเพราะว่าได้ได้พูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดเรื่องฟันก็มีหลายคนก็มาถามผมเหมือนกันทำไมเขาไปตรวจทีนี้เนี่ยคือวันนั้นหลังจากที่คุณหมอพรทิพย์เนี่ยเขาแถลงข่าวแล้วหลังจากแถลงข่าวปุ๊บผมก็คุยกับคุณหมอพรทิพย์เลยจะเกือบสองเดือนแล้ว
ก็สัมผัสได้นะเขาเขาบอกรายงานผมทุกวันนะว่าน้องไปบอกน้องมีความสุขนะครับน้องมีความสุขทุกคนรักน้องน้องไม่คิดเลยว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้เกือบทั้งประเทศอย่างนี้
ติดต่อไปทางพี่ต่อยพี่ต่อยพี่ชายนะครับ

เอาของสุริยาลงศพผมก็บอกผมไม่ไม่ไม่เป็นไรนะผมก็ความตั้งใจเดิมอยู่ว่า ถ้าเกิดคุณแม่หรือว่าพี่ต่อยร้องขอมาผมก็จะจัดรถขบวนของมูลที่ร่วมกตัญญู

ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่กลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโม

ให้กับคุณแตงโมในฐานะตัวแทนราษดร
ยังคงมีข้อข้องใจหรือว่าสงสัยนะคะ

ก็มีกลุ่มแฟนคลับคุณแตงโมนะคะ

มีคุณสิตางบัวทองแม่สีตางอะค่ะไปร่วมกิจกรรมระลึกถึงคุณแตงโมด้วยนะคะ
ก็เป็นการทำกิจกรรมพับนกพิราบขาว
เพื่อเป็นสื่อเชิงสัญลักษณ์เรียกร้องความยุติธรรมให้คุณแตงโมค่ะ
สสเต้กับแฟนคลับก็ลงเรือโปรยกลีบกุหลาบสีแดง
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยในจุดที่เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่คุณตังโมตกเรือนะคะ
รวมถึงจุดที่เจอร่างของคุณแตงโมด้วย
โดยสสเต้บอกว่าก็ตั้งใจโปรยดอกไม้เพื่อให้คุณแตงโมรู้สึกร่มเย็น
แล้วก็พับนกมาแขวนไว้ที่บริเวณท่าเรือ
แฟนคลับก็บอกว่าการพับนกพันตัวเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเองก็อยากจะสื่อถึงทูตสวรรค์ที่จะมารับคุณแตงโมไปอยู่กับพระเจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎร เราก็ติดตามมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ก็ยังมีความมุ่งมั่นว่า น่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้น
หรืออาจจะภายในไม่เกินห้าวันอาจจะมีคนให้ประจักษ์พยาน
มาแล้วทำให้ขี้คายคดีได้เป็นไปตามความเป็นจริง
แล้วถ้าเป็นไปตามความเป็นจริงแล้วน้องแตงโมจะได้ไม่ต้องไปหาใคร
ถ้าเขาได้รับความยุติธรรมผมเชื่อว่าเขาจะได้ไปเกิด
ไปอยู่เป็นนางฟ้าก่อนไปเป็นนางฟ้า

เพราะว่าถ้าเป็นความเชื่อทางคริสต์เขาไม่เกิดแล้วนะคะ
เขาก็ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วแล้วก็ไม่มีการไปเข้าร่างเข้าทรง

ส่วนทางด้านของคุณจิ๊บกัญลักษณ์ปิติชัยมงคล
แก่นำกลุ่มคดีแตงโมนิดาค่ะ
เขาก็มีการตกลงร่วมใจกันจัดกิจกรรม
ระลึกถึงคุณแตงโมแล้วก็อยากจะสื่อสารไปถึงหน่วย
งานที่เกี่ยวข้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมด้วย
กว่าเรื่องคดีจะเป็นที่น่าพอใจ
และถ้าสรุปคดีแล้วและยังมีความสงสัยข้องใจอะไรอยู่
เขาบอกว่าเขาก็จะเดินหน้าหาความจริงต่อไป
หลังจากที่ คดีปิดแล้วเราก็มาดูกันอีกทีว่า
จะปิดการปิดคดีครั้งนี้ไปในทิศทางไหน
ถ้าเป็นที่ถูกใจ ในที่นี้หมายถึงว่า ได้รับความยุติธรรมแล้ว

จิ๊บในฐานะตัวแทนของกลุ่ม เอฟ ซี

เพื่อตามหาความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมค่ะไม่ขอหยุดค่ะ